เอาคุณผู้ชมมีศึกแห่งศักดิ์ศรีคือเกิดขึ้นนะคะเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรอปภเขาทะเลาะกัน
ชนวนเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าพ่อค้าเนี่ยไปด่ารอพอบอกว่าเป็นหมาเฝ้าประตู
เขาก็เลยมีการด่าสวนกลับแล้วสุดท้ายเหตุการณ์เป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปเลยค่ะ
อย่าพอพอไม่ได้ด่าเขาจะมาขายขอแต่ผมไม่ให้เข้า นี่ครับ ขณะนี้ ด่าผัวกูนะอย่าด่าผัวกูนะบอกกันนะ ขอแต่ผมไม่ให้เข้า แล้วครับ ไม่มันด่าผัวหนู ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแล้วครับ
แต่มันมีจุดเริ่มต้นใช่ไหม มันมีจุดเริ่มต้นค่ะ
อันนี้คือคลิปที่เห็นเนี่ยคือที่เห็นผู้ชายเสื้อสีขาว

ขายลูกชิ้นเนาะ เป็นแฟนกันนะคะแล้วก็เขาทะเลาะวิวาทกันกับ เป็นแฟนกัน
รปภ ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ครับคือพอเขาด่ารอพอด่าขออนุญาตพูดตามที่เขาพูดแล้วกันนะ
มีคำหยาบที่พูดไม่ได้แล้วต้องดูดเสียงด้วยด่าว่าขี้ฆ่าใช่ไหมครับ
ด่าว่าเป็นหมาเฝ้าประตูใช่ไหมรอพอเขาก็ทนไม่ไหวเขาด่าสวนกลับไป
ผู้ชายเสื้อสีแดงก็เลยเดินมาแล้วก็ต่อยรอพอซะหงายหลังลงไปเลยนะคะ
นี่คือทางเข้าอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาที่ถนนทหารบกในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ

ไปฟังจากปากของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โดนต่อยคนนี้ไหม
เพราะเราส่งผู้สื่อข่าวไปถามเขาเลยว่าพี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเรื่องนี้อะ
เขาบอกว่านี่เขาเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ได้แค่เดือนเดียวเองนะ ครับ
ตอนเกิดเหตุในสี่โมงเย็นก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่แหละ
ผู้ชายสองคนนี้ขี่ซาเล้งขายลูกชิ้นมาจอดที่หน้าประตูทางออก
ตั้งใจจะขี่เข้ามาขายของในอุทยานการอาชีพ

ซึ่งตามกฎแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ได้จะเข้าไปขายของได้เลยไง

เขาต้องมีการขออนุญาตก่อนเพราะเป็นพื้นที่อุทยาน
ตามหน้าที่ของเขาที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ทั้งคู่ก็เลยหงุดหงิดไม่พอใจแล้วก็ด่าทอเขาโดยสารพัดคำหยาบคาย
เขาบอกผมพยายามอดทนแล้วอะพยายามไม่คิดอะไรพยายามอดทนแล้วเพราะมันเป็นหน้าที่
แต่หนึ่งในสองคนนั้นด่าเขาว่าเขาเป็นแค่หมาขี้เลื้อนเฝ้าปากประตู
แล้วก็โดนยกนิ้วกลางใส่โดนด่าว่าเป็นขี้ฆ่าเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว
เขาเลยด่าสวนกลับไปเท่านั้นแหละค่ะ
คนเสื้อแดงก็เดินเข้ามาแล้วก็ต่อยเขาหงายหลังไปเลย
ครับ ความรู้สึกโกรธนะโกรธโกรธเขาว่าทำไมเขามาดูถูกแต่นี้ ลูกเราแบบนี้
แต่เราภูมิใจในอาชีพเรา เพราะเราก็ไม่ได้ไปขอเขาอยู่แล้ว
อาชีพเราพอมันก็ไม่ได้มันเป็นกันง่ายเพราะทุกอย่างก็ต้องผ่านการตรวจสอบมาหมด
ก็ให้เขาคิดเอาเองแล้วกันว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือเปล่า
เราไปสอบถามแม่ค้าขายน้ำอัดลมที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะบอกว่า
ก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดก็สงสารพี่รอปภมากเพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่อะ
คือจริงพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะเปิดให้ประชาชนมาใช้บริการได้ก็จริง
แต่เป็นสถานที่ราชการอุทยานก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ใครก็ได้เข้ามาขายของ
ถ้าจะมาขายจริงเนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบคือทำเรื่องขออนุญาตก่อนค่ะ
นี่ด้านในอุทยานก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีคนมาตั้งร้านขายของมีคนมาเดินเดินชมเดินอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือล้วนแล้วแต่ขออนุญาตมาแล้วไง เอาลองฟังเสียงแม่ค้าคนนี้หน่อยนะคะ ครับ
ต้องขออนุญาตแล้วพี่ก็มากับทีมกีฬาเออถึงจะเข้ามาได้อ๋อไม่ได้ค่ะใช่ตามตามไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละถึงจะเป็นตลาดนัดก็ไม่ได้ถ้าจะไปขายตรงไหนก็ควรทำให้ถูกต้องอะค่ะเออไม่ใช่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นเนี่ยคนที่เขาไปใช้บริการที่อุทยานแห่งนี้เขาก็บอกเขาก็เห็นเหตุการณ์นะได้ยินเสียงโวยวายดังลั่นจังหวะหันมาก็เห็นพี่รปภโดนต่อยล้มไปกองกับพื้นแล้วเนี่ยส่วนตัวเขาบอกรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยจากผู้ชายสองคนที่ก่อเหตุแล้วก็มองว่าการกระทำเนี้ยมันคือความรุนแรงที่มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แถมสองคนนั้นก็เป็นฝ่ายผิดด้วย ครับ รู้สึกว่ามันเป็นการไม่เหมาะสมค่ะเพราะเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบ ซ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ราชการด้วยค่ะแล้วเราพาเด็กมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนเราไม่ปลอดภัยไปด้วยค่ะยามเขาก็บอกแล้วว่าอันนี้มันมีมันไม่ใช่สถานที่ที่จะขายของในทั่วไปเขาใช้ความรุนแรงไม่ไม่ไม่พูดคุยกันไม่อธิบายไม่อะไรกันให้ดีๆค่ะ ก็หลังเกิดเหตุทางฝ่ายรปภเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับที่สภ. ค่ะ อืม เมืองนครปฐมนะฮะให้ ตำรวจช่วยตามตัวสองคนนี้หน่อยนะครับ ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับพ่อค้าขายลูกชิ้นทั้งสองคน
สวนสพเมืองนครปฐมแล้วก็เจอกับรปภยกมือไหว้ขอโทษกันแล้ว นี่คือภาพล่าสุดเลยนะ อ๋อนี่ไง
ค่ะ ได้ขอโทษขอโพยทางฝ่ายรปภก็ให้อภัยก็รับไหว้กันนะครับ
คือ ทาง ใช่ฮะกอดกันด้วยนี่จับไม้จับมือกัน ฝ่ายของพ่อค้าขายลูกชิ้นสองคนเนี่ย กอดด้วย กอดด้วย ค่ะ
บอกว่าที่ไปต่อว่าต่อขานไปชกหน้าพี่รปภเนี่ยนะก็ต้องขอโทษด้วยทำไปเพราะไม่ทันได้คิด
ไม่ทันยั้งใจ นะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปต่อว่ารุนแรงถึงขั้นบอกว่าเป็นหมาขี้เรื้อนเฝ้าประตู
ในคลิปเนี่ยเขาพูดแค่ว่าเป็นหมาเฝ้าประตู แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องขอโทษ
ก็ยกมือไหว้สวมกอดนะฮะพี่รบพอเขาก็ใจดีก็รับไหว้
ก็รับคำขอโทษแล้วครับ ก็ยังไงซะก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีอาชีพนั้นหรือไม่มีอาชีพรอพอเนี่ย
คุณจะหาความปลอดภัยจากไหนในชีวิตคุณได้ล่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของต้นทางก็ต้องเคารพกฎระเบียบของแต่ละสถานที่ด้วย